รอปภหมู่บ้านจริงต้องดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้านนะฮะ
แต่ทีนี้รอปภคนนี้ออกเวรไปแล้ว
แต่ท้ายที่สุดกลับมาก่อเหตุไล่ฟันไล่แทงลูกบ้านนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่คนที่ใส่เสื้อเชิดขาวพับแขนและกางเกงยีนขาสั้นเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าหมู่บ้านฮะสักพักหนึ่งนะควักมีดออกมาฮะ
ไล่ทำร้ายลูกบ้านกล้องวงจรปิดตรงป้อมยามนี้จับภาพได้
แล้วก็มีรอปภคนอื่นที่ทำหน้าที่อยู่พยายามเข้าไป
ห้ามปรามไม่ให้ผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุกับลูกบ้าน
ลูกบ้านเขาก็โดนฟันแขนไปนะบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
กล้องวงจรปิดของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยพัฒนาศุกร์ห้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
บันทึกภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
ขณะที่รอปภซึ่งออกเวรไปแล้ว
ผู้ชายเสื้อเชิดสะพายกระเป๋ากางเกงยีนขาสั้นเอามีดพกมาไล่แทงลูกบ้าน
บาดเจ็บที่ข้อมือเย็บไปหกเข็มนี่อาการบาดเจ็บของเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพบกับผู้บาดเจ็บลูกบ้านของหมู่บ้านนี้
ก็คือนายวิเชียนนะฮะเล่าให้ฟังว่าจริงมันมีเหตุการณ์ต้นเรื่องครับ
คือกลางคืนของวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมผมเดินเล่นอยู่หน้าบ้าน
ส่วนรอปภขับรถกอล์ฟตรวจตราดูความเรียบร้อยในหมู่บ้าน
แต่ช่วงที่ขับผ่านหน้าบ้านผมแล้วผมเดินเล่นอยู่หน้าบ้านเนี่ย
รอปภคนนี้นี่คุณจังหวะนี้
ขับเข้ามาใกล้เนี่ยเหมือนพุ่งมาหาเขาลักษณะเหมือนจะชนเลยนะ
ทีนี้ตัวนายวิเชียนก็เลยถามว่ามีอะไรกับผมเปล่า
ลูกบ้านถามรอปภมีอะไรกับผมป่ะ
เพราะรอปภคนนี้มีพฤติกรรมแปลกมาหลายครั้งแล้วนะคุณ
อยู่ก็พูดแซวทั้งที่ก็ไม่ได้สนิทกันคุณ
เราเป็นลูกบ้านรอปภก็ต้องดูแลใช่ไหม
ไม่ได้สนิทกันถึงขนาดเป็นเพื่อนเล่นกันนะฮะ
แต่ทีนี้ในการเกิดเหตุคุณเขายืนอยู่ตรงหน้าบ้าน
แล้วรอปภขับรถกอล์ฟมาเหมือนจะเสยเขาเลย
มันก็เลยกลายเป็นปัญหานะครับและหลังจากนั้นเขาก็เลยถกเถียงกัน
แล้วก็มีปัญหากับรอปภในการถกเถียงครั้งนี้นะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคืนยี่สิบห้ามกราคมมันเกิดเหตุการณ์
ปภไปปรากฏว่าหลังจากนั้นรอปภคนนี้เรียกพักพวกมา
ซึ่งมาทั้งขี่รถจักรยานยนต์ขับรถตู้มาวนเวียน
แถวหน้าบ้านเขาตัวนายวิเชียนก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบฮะ
พอมาถึงก็กลุ่มพวกนี้ก็แยกย้ายกันกลับไปแล้ว

คุณวิเชียนก็เลยบอกว่ามันไม่น่าจะปลอดภัย
แล้วก็รุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคมตอน เก้าโมงเช้านี่แหละครับ
ขณะที่คุณวิเชียนกำลังจะไปสำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้าน
เพื่อแจ้งเรื่องว่ามันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
ปรากฏรอปภซึ่งออกเวรไปแล้ว
กระทำการนี่คุณเข้ามาก่อเหตุ
ตามคลิปที่เห็นตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยนะฮะ

มึงเป็นนักหนาผมก็ยืน
แล้วทำไมอะปุ๊บเขาก็ ชกผมเลย
แต่ชกมาผมใส่หมวกกันน็อกอยู่
ก็ติดหมวกกันน็อกพอติดหมวกกันน็อกปุ๊บ
ผมก็ใส่คืนเลยก็ต่อยกัน
จนเขาลุกขึ้นมาพอลุกขึ้นมาปุ๊บเขาชักมีด

หลบจนพ้นปุ๊บผมก็ชกเข้าไปทีนึง

ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงจะมาล็อกกูได้ไง
มึงไปล็อกเพื่อนมึงอะเพื่อนมึงมีมีด
เขาก็เลยปล่อยผมแล้วก็เลยไปล็อกเพื่อนเขา

ไม่ได้แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะ

ผมอาจจะเป็นศพแล้วก็ได้นะที่เขาแทงมาสองที
โอ้โหรอปภต้องดูแลลูกบ้านไม่ใช่มาทำแบบนี้
แม้ว่าตัวเองจะออกเวรไปแล้วก็ตามนะฮะ
หลังเกิดเหตุคุณวิเชียนคนนี้
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ดำเนินการใดกับผู้ก่อเหตุ

เพื่อให้เสียงส่งไปถึงตำรวจหน่อย
ส่วนทางนิติหมู่บ้านได้แสงความรับผิดชอบ

และสั่งให้เปลี่ยนรอปภทันทีเปลี่ยนบริษัทรอปภทันที
โดยมีผลเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะครับ